เจ้าของสวนเนี่ยนะคะเขาไปเจอปลาไหลเผือกอยู่ในร่องน้ำ
ก็เลยจับมาเลี้ยงเพราะเขาเชื่อว่าปลาไหล่เผือกจะมาให้โชคให้ลาบค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าเผือกเป็นยังไง
นี่ปลาไหล่เผือกจริงนะคุณ

เออ ผิวแบบใสมาก ทาครีมอะไรอะ ไม่ได้ทาครีมมันเป็นปลาไหลเผือกสีขาวอมชมพู
แปลกตาดีเหมือนกันเนาะความยาวของเจ้าปลาไหล่เผือกตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตร
ขนาดรอบตัวเนี่ยเกือบแปดเซนติเมตรนะก็เลี้ยงไว้ที่บ้านพักเลขที่แปดสิบสองหมู่สี่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คุณพงชัยนะคะอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านบอกว่าตัวเขาไปเจอปลาไหลเผือกตัวนี้อยู่ในร่องน้ำภายในสวนเกษตรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งตอนแรกตกใจมากเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นปลาไหลสีเผือกมาก่อนก็เลยตัดสินใจว่าเอาไงดีเก็บมาเลี้ยงไว้ก่อนดีไหม
เพราะเชื่อว่ามันน่าจะมาให้โชคให้ลาบกับครอบครัวแน่นอน
วันก่อนเขากับภรรยาก็เลยทำพิธีซะเลยทำพิธีง่าย
บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเอาปักไปปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วก็จุดอะไรต่อ
จุดธูปเสี่ยงทาย จุดจุดจุดจุดธูปเสี่ยงทาย ส่องหา เลข แล้วไป ดูดูเอา คุณสองคน
ไปนัดกันก่อน คุณสองคนไปนัดกัน มันดิฉันลอง
ท่อนอื่นแล้ว ดิฉันก็ยังฝึกร้องท่อนของน้องใบตองที่เป็นท่อนยอดนิยม
อยากให้ทุกคนร้องแล้วร่วมกันส่งเพลงนี้มา

ล่ะมันมาเป็นแถวเป็นแนวเป็นชิ้นเป็นอันเห็นไหม
เออเอาล่ะเท่านี้แหละ

เพราะว่าวันนี้มันเชื่อหลายเรื่อง